จาคให้กับไทยเนี่ยที่เข้ามาหนึ่งล้านห้าแสนโดสแล้วเนี่ยนะครับ ค่ะ
ทางสาธารณสุขบอกว่าในส่วนของบุคลากรด่านหน้า
ตรงนี้เจ็ดแสนโดสเป็นโคต้าตรงนี้นะครับ
แต่นี่ฮะมันก็มีคำถามอยู่ว่าเอ๊ะ
ใครควรจะได้หรือไม่ได้ด่านน่งด่านหน้ายังไง
นี่เป็นภาพภาพหนึ่งที่จังหวัดเลยนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้โชว์บัตรคิวของโรงพยาบาลเลยวันที่แปดสิงหาคมนะครับ
บอกว่าได้ไฟเซอร์เข็มสามนะมีข้อความบอกว่าเรียบร้อยดี
พอโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยมีการแชร์ต่อกัน
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถามว่าเอ๊ะได้ฉีดเข็มสามได้อย่างไร
เพราะว่าที่จังหวัดเลยเนี่ยโอ้โหบางคนเนี่ยอย่าว่าแต่ไฟเซอร์เลย
ยี่ห้ออื่นยังไม่ได้ฉีดเข็มแรกยังไม่ได้ก็มี
คลิปนี้ถูกลบไปแล้วนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีทหารยศ๑๑
ที่โรงพยาบาลทหาร ในค่ายทหารโรงพยาบาลสนามที่เลยเนี่ย
ก็เคยโพสต์ว่าฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกนะครับ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์ตอนนั้นถ้าท่านจำได้นะฮะ
มีความจำเป็นแล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเจ้าหน้าที่ด่านหน้า

เพราะต้องเดินเก็บบินของโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงเรื่องการไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือว่าเอกสารต่างอาจจะติดเชื้อได้
ก็เลยอยู่ในกลุ่มได้รับไฟเซอร์เข็มสาม

ทีนี้ขอนแก่นขอนแก่นเนี่ย
มีภาพเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการและฝ่ายไอที
ของโรงพยาบาลน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
โพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าได้ไฟเซอร์เป็นการบูสต์เข็มสาม

โดยเฉพาะคำถามจากทางกู้ภัยในพื้นที่
นายคเนธคงเจริญสุขนะครับ
เป็นเลขาธิการมูลนิธิสารเจ้าพ่อน้ำพองนะฮะแล้วก็
อาสากู้ชีพกู้ภัยของมูลนิธิสารเจ้าพ่อน้ำพองด้วย
บอกว่าพวกเขาเนี่ยนี่ฮะพวกเขาคือทีมกู้ชีพกู้ภัยนะ

รับส่งผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
จากบ้านไปโรงพยาบาลไปจุดต่าง
แต่ทำไมพวกเขายังไม่ได้เข็มสาม
ยังไม่ได้ไฟเซอร์เข็มสามเลย
แล้วทางโรงพยาบาลน้ำพองเนี่ย
บอกว่าต้องให้บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลฉีดก่อน
ตรงนี้กู้ภัยของทางน้ำพองเนี่ยเขาบอกเขาไม่ติดใจนะ
แต่ปรากฏภาพว่าคนได้ฉีดเนี่ย
มีฝ่ายธุรการมีฝ่ายไอที
ตรงนี้สัมผัสผู้ป่วยแบบไหนเป็นด่านหน้ายังไง
แล้วพวกผมเนี่ยไม่ใช่ด่านหน้ากว่าหรือทำไมพวกผมยังไม่ได้
นี่ฮะเพราะฉะนั้นขอความเป็นธรรมหน่อยนะ
โดยบอกว่าขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
หรือว่าสสจจังหวัดเนี่ยเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ให้หน่อย
แล้วจัดสรรให้หน่อยว่าเอ๊ะตกลงแล้วยังไงกันแน่
ก็ได้รับศพไปฌาปนกิจ จะเป็นองค์กรเดียวที่ได้รับทั้งอำเภอน้ำพอง แต่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน เรานี่ถือว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดเลย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลน้ำพองตอบว่าเขาฉีดให้เฉพาะคนในโรงพยาบาล
แล้วผมถามหน่อยว่าอาสามูลนิธิเนี่ย ทำงานก็อยู่ภายใต้การดูแลของ
ทำไมไม่มีใครลงมาเหลียวแลเลย
นี่เป็นเสียงจากกู้ชีพกู้ภัยที่น้ำพองที่จังหวัดขอนแก่น